คุณผู้ชมคะช่วงนี้ใครต้องขับรถไปแถวสายแถวโคราชนครราชสีมาเนี่ย
ต้องระมัดระวังกันนะครับเพราะว่าชาวนาเนี่ยเขาจะต้องเอา

คือเขาจะตากกันบนถนนเลยนะคะเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันแห้ง
ก่อนที่จะนำไปขายต่อให้กับพ่อค้า
ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งขับมาด้วยความเร็วเนี่ยขับกระบะคันนี้มาค่ะ
ขับมาเร็วมากแล้วก็ไม่ทันได้ระวังนะคะ
รู้สึกตัวอีกทีกองข้าวมันอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
หลบกระทันหันกลายเป็นพุ่งชนรถคันอื่นอีกสามคันรวด
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บสาหัสไปสามเสียชีวิตไปหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านพลจลกสวารีตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีรถกระบะอีซูซูดีแม็กซีบรอนเงินนะคะพลิกตะแคงอยู่บนถนน
ห่างออกไปมีรถกระบะคู่กรณีอีกสองคัน
สภาพด้านหน้าเนี่ยดูไม่จืดเลยค่ะพังยับเยิน
มีผู้บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถสามรายค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเครื่องตัดถ่างมาช่วยนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมา

แล้วก็ไปเจอร่างของนายจิรษักชุมศรีวัยยี่สิบห้าปี
คนนี้เสียชีวิตคาซากรถอยู่เลยนะคะ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นายสมยศดอกพยอมเขาบอกว่า
ตอนนั้นเขากำลังตากข้าวเปลือกอยู่บนถนนอยู่เลยค่ะ
ก็เห็นรถคันเกิดเหตุเนี่ยเห็นแล้วล่ะมาแต่ไกลเลย
ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้ระวังว่ามีกองข้าวตากอยู่
พอรู้สึกตัวอีกทีมันกระชั้นชิดมากแล้ว
ก็เห็นว่ารถคันนั้นหักหลบกระทันหัน
แล้วไปชนกับรถที่ขับสวนทางมาจนพลิกคว่ำ
ระเนระนาดกันไปสามคันรวดค่ะ
น่าจะไม่ชินเส้นทางแล้วก็ชาวนาเขาตากข้าวอยู่บนถนนน่ะ

เพราะว่าคนใช้รถใช้ถนนบางทีก็ไม่ได้ดูจริงมองไม่เห็นจริงอะนะคะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันไปด้วยเรื่องนี้